คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการเดินทางกันบ้างนะคะ
ช่วงนี้เรื่องของรถไฟฟ้าสายสีม่วง
เปิดใช้บริการมานะคุณตอนนั้นก็คือฮานะ
แต่ดูเหมือนว่ายอดของผู้โดยสารไม่เป็นไปตามเป้าค่ะ
ทีนี้ทางรฟมเขาก็ดูว่าจะทำตรงไหนได้บ้าง
ที่จะเป็นการดึงเอากลยุทธ์ทางการตลาดมาเพิ่มทั้งผู้โดยสารให้มากขึ้น
หลักเลยเนี่ยก็จะดูเรื่องของการปรับลดลดราคาค่าโดยสารนั่นเองนะคะ
รวมถึงเรื่องของการเชื่อมต่อขนส่งคนจากชุมชนไปยังสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ
ก็คาดว่าวิธีการเหล่านี้น่าจะช่วยเพิ่มยอดผู้โดยสาร
ให้มากขึ้นเป็น หนึ่งแสนคนนั่นเองนะคะ
นายพีรยุทธ์ สิงห์พัฒนากุล ผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือว่ารฟมยอมรับนะคะว่าปริมาณผู้โดยสารเฉลี่ย
ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่เตาปูน
เพิ่งเปิดให้บริการต่ำกว่าประมาณการที่คาดไว้
เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะมีคนมาใช้บริการประมาณสัก สองหมื่น คนต่อวัน
แต่เดิมคาดการณ์ไว้ว่าถ้าเปิดสายสีม่วงปั๊บนะ
คนน่าจะมาใช้สัก หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คนต่อวันโดยเฉพาะช่วงปีแรกๆ

หลายคนก็เคยเห็นแล้วล่ะค่ะว่าแบบบางทีมีการไปโพสต์กันในโลกโซเชียล
เรื่องเกี่ยวกับปัญหาการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีบางซื่อนั่นเอง
ดังนั้นเมื่อรู้เหตุผลแบบนี้แล้ว
เช่น ลดค่าโดยสารเพื่อที่จะจูงใจให้ประชาชนหันมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น
โดยจะต้องพิจารณาอัตราที่จะจูงใจด้วยว่าเรทไหนถึงจะพอดี
พอคนเห็นปุ๊บเออมีการลดราคาแล้วมาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงดีกว่า

ต้องพิจารณาด้วยว่ารายได้ที่ได้มานั้นเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายหรือเปล่า
ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปเดือนกันยายนนี้ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องลดราคาอย่างเดียวนะคะ
ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการจัดระบบขนส่งผู้โดยสารจากชุมชน
ไปยังสถานีรถไฟฟ้าให้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย
คาดว่าจะเพิ่มจำนวนผู้โดยสารเป็น หนึ่งแสน คนต่อวันค่ะ
ส่วนการเชื่อมต่อระหว่างสถานีเตาปูนกับบางซื่อ
ก็จะมีการเพิ่มรถชัตเทอร์บัสในชั่วโมงเร่งด่วน
เดิมมีอยู่ สิบห้า คัน ก็จะเพิ่มเป็น สิบแปด คัน
รวมทั้งจะเร่งแก้ไขปัญหาทางเทคนิคต่างที่มีอยู่
ก็คิดว่าวิธีการต่างๆเหล่านี้เนี่ยน่าจะช่วยทำให้ประชาชน
หันมาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ